นี้เป็นเรื่องบนท้องถนนก็ยังหาสาเหตุอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบห้าปี
ตกมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วเธอเสียชีวิตค่ะ
กำลังตรวจสอบดูอยู่นะคะว่าเธอตกลงมาเอง
หรือว่ามีการเฉียวชนจนทำให้เธอตกลงมา

เนี่ยค่ะช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ตำรวจสพบังบัวทองบอกมีผู้หญิงคนหนึ่งตกลงมา
จากมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วเสียชีวิตนะคะ
ที่หน้าหมู่บ้านวิโรธวิวถนนบ้านกล้วยไซน้อย

ตอนที่ไปถึงเนี่ยนะคะก็พบร่างของนางปุ๊
ชาญประสมอายุหกสิบห้าปีเสียชีวิตอยู่ขอบทางค่ะ
นางสมพรอาทหารที่เราเห็นกระเพกกระเพกอยู่เนี่ยค่ะ
อายุหกสิบสองปีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
รถคันที่ก่อเหตุผู้บาดเจ็บแจ้งว่าเป็นรถกระบะ
พอเฉียวชนก็ขับหลบหนีไปค่ะ
นี่ค่ะคือตกลงมาแล้วก็โดนรถกระบะเฉียวชน
แล้วก็รถกระบะก็ไปเลย
เขาไปเช็คกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็สามารถบันทึกภาพ
ตอนที่ผู้เสียชีวิตกำลังนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มา

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีรถยนต์อเนกประสงค์คันหนึ่ง

ในกล้องเนี่ยเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเห็นว่า
รถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เสียหลักล้มนะคะ

แต่ทำไมผู้หญิงที่นั่งซ้อนท้ายถึงร่วงลงมาจากรถ

แล้วคนที่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ยังวน

วนกลับมาตรงจุดที่เขาตกด้วย

จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
มันก็ยังยืนยันไม่ได้นะคะว่ารถคันที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ย
คันนี้หรือเปล่าที่ไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์ไปเฉียวหรือเปล่า

ก็ต้องไปตรวจสอบในจุดใกล้เคียงกล้องตัวอื่นอีก

ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตตอนนี้มอบให้มูลนิธิร่วมกระตันยู
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อที่จะชนะสูตรต่อไปค่ะ